ปรับปรุงซะ มีอย่าง
ที่ไหนมารับ จากผู้ว่าราชการจังหวัด คุณทำตัวแบบนี้เหรอ
รูปที่ออกมาฟ้องหมด ทำได้ยังไง
คนเขาอยากแต่งเครื่องแบบแบบนี้มีอีกเยอะ คุณได้รับสิทธิ์นั้นแต่คุณไม่แต่ง
ทำแบบนี้ได้ยังไง วินัยต่อตนเองไม่มีเลย
วินัยต่อผู้บังคับบัญชาไม่มี
วินัยต่อองค์กรไม่มี
ทำหนังสือกำชับออกไป ทุกวันจันทร์ให้แต่งเครื่องแบบ
คุณคุณอยู่ในที่ทำงาน ครับชาวบ้านมาติดต่อ
เครื่องแบบเป็นเครื่องแบบอันศักดิ์สิทธิ์

เหรอ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ
จากนี้ไปถ้าผมลงพื้นที่แล้วเจอแบบนี้อีก

ตั้งกรรมการสอบสวนไม่ปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ
มีอย่างที่ไหนวันจันทร์ทุกวันจันทร์เขารู้กันหมด

วินัยต่อตนเองต่อเพื่อนร่วมงานต้องมี
ชาวบ้านเขาอยากแต่งชุดแบบเนี้ย แต่เขาไม่มีสิทธิ์แต่ง
คุณมีสิทธิ์แท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คุณไม่แต่ง